เมื่อกี้มันยังไม่จบไม่ใช่เหรอน้ำแข็ง ยังค่ะ แค่อีกนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงนะคุณผู้ชมว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ลงไปคุยแป๊บเดียว รถตู้จากอยู่บนบกลงไปแบบนี้เลย ครับ เออ

เนี่ยเห็นแบบนี้คุณผู้ชมลอยไปเป็นแบบห้าร้อยเมตร
นี่ก็ต้องไหว้ตามไปเหรอ ใช่ไหว้ตามไปแล้วจะไปทำอะไรได้อะ
ใช่แล้วรถตู้นี่คือมันก็ไม่ใช่แบบว่าจะดึงมาง่าย

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เลยค่ะตอนบ่ายนะคะ
สอร์ทตรงนี้คือรีสอร์ทงามสายทานอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
แล้วเจ้าของรถตู้เนี่ยคือคุณเอขอเรียกคุณเอแล้วกันนะคะอายุสี่สิบสี่ปี
ก็ขับรถมาจากกรุงเทพจะพักที่รีสอร์ทที่นครนายกนี่แหละ
จอดรถที่ตรงท่าน้ำของรีสอร์ทแล้วตอนที่ลงจากรถน่ะ
เกียร์ว่าง ใช่ค่ะหลังจากนั้นน่ะคิดว่าลงแป๊บเดียวไงพี่เบิร์ต
เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของรีสอร์ทหน่อยเอาห้องพักอะไรยังไง
ผ่านไปแป๊บหนึ่งห้านาทีรถมันไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงเจ้าของหน่อยค่ะคุณเอค่ะ
ผมเนี่ยลงจากรถปุ๊บแล้วรถมันไม่ไหล
พอรถรถไม่ไหลผมก็เข้าใจว่ารถมันเนี่ยนิ่งแล้ว
แต่เพราะเอิ้นผมเองก็ดันไม่ยอมดับเครื่อง
จุดแรกก็คุยกับทางเจ้าของเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยคุยกันสักพักนะครับ
เป็นห้านาทีนะครับแล้วยังหันมองรถรถก็ไม่ขยับครับรถก็ไม่ขยับ
แล้วเดินไปอีกจุดหนึ่งพอเดินไปจุดหนึ่งปุ๊บ
ได้ยินเสียงตูม ผมก็เริ่มตกใจแล้วผม
ก็หันรีบเดินเดินมาถึงจุดรถมองมองที่รถจอด
รถไม่อยู่ครับพอมองเข้าไปที่ลงน้ำ รถผมอยู่ในน้ำครับ
ลอยไปแล้ว ใช่ครับผม โอ้พี่เอพี่เอยังดูมีรอยยิ้ม
ยังดูชิวอยู่เลยนะ เออแต่คือหลังจากที่พี่เอมองไปแล้ว
ทำไมรถฉันไปอยู่ในน้ำแล้ว พี่เอเนี่ยกระโดดลงน้ำนะ
แล้วนักท่องเที่ยวคนอื่นก็กระโดดตามไปด้วยค่ะคุณผู้ชม
ไงทำไง ก็พยายามล่ะจะดันรถเข้าฝั่ง
นี่เสื้อขาวนี้อันนี้คือพี่เอนี่ไง
เจ้าของรถลูกศรแดงอยู่เนี่ยค่ะคนอื่นก็พยายามช่วย
อันนี้พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมเรียกว่ารถไหลของจริงนะ

ใช่ค่ะทีนี้พยายามที่จะทำยังไงดี
จะเอารถขึ้นฝั่งนี่รถลอยไปประมาณห้าร้อยกว่าเมตร
สุดท้ายเขาใช้วิธีไหนรู้ไหมเอาเชือกผูกรถไว้กับต้นไม้ อ๋อนี่นี่
นี่หลังจากนั้นค่ะประสานกู้ภัย
กู้ภัยช่วยเอาอะไรต้องเอาเครื่องมือมาลากรถ
ดึงรถขึ้นจากน้ำหน่อยคุณเอก็บอกว่าผมประมาทเองอะพี่
ไม่ได้ดับเครื่องเนี่ยคาเกียร์เอ็นแล้วแถมยังดึงเบรกมือไม่สุด
พี่เบิร์ตดูสิเนี่ยเมื่อกี้ตอนที่เกิดเหตุการณ์ฟ้ายังสว่าง
ฟ้ามืดกว่ารถจะขึ้นจากน้ำมาได้
แล้วตอนที่เกิดเหตุนะคุณเอกับแฟน
คุณเอไม่ได้อยู่ในรถใช่แหละแฟนเขาก็ไม่ได้อยู่ด้วย
แล้วถ้าเกิดแฟนอยู่นะแล้วรถไหลไปกันตามน้ำหมดนะคะ
นี่คือช่วงค่ำนะคะที่นายกอบตสาริกา ครับ
นายชุมพรพัฒน์เลาหพานิชก็เอาเจ้าหน้าที่

เพราะว่าตลิ่งฝั่งนั้นมันมีลักษณะเป็นตลิ่งลาด
จะเอาขึ้นมาง่ายกว่าอีกฝั่งหนึ่งอาจจะชัน
ฝั่งตะบนหินตั้งหินตั้งเนี่ยมันจะชันกว่า
สุดท้ายค่ะเอาขึ้นมาได้ตอนสองทุ่ม
ทะเบียนนี้แหละนหนูคอควายห้า
น้ำมันเข้าตัวเครื่องเข้าตัวรถไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
จะน่าจะงานนี้น่าจะงานใหญ่